สงกรานเนี่ยไม่ใช่แค่พี่น้องประชาชนคนไทยที่สนุกสนาน
โดยเฉพาะสถานทูตประเทศต่างแต่ละประเทศก็โอ้โหสนุกสนานจัดเต็ม
ไปดูกันดีกว่าว่ามีที่ไหนบ้างค่ะ
โอ้โห ม่วนซื่นวันสงกรานต์จริงๆนะคะสถานทูตอเมริกา
แม่ทุกปีนะทุกเทศกาลจะมีส่วนร่วมกับประเทศไทยเสมอเลย

โอ้โหคึกคักสนุกสนานนะคะ
ร้องรำทำเพลงจบด้วยท่าตีรังกา

โอ้โหเป็นไง
เป็นไงคือสไตล์ฝรั่งเขาอะนะ
ใช่แล้วแต่ละคนก็ลวดลายลีลาไม่ธรรมดา
ท้ายก็ต้องสวัสดีงามๆแบบคนไทยแบบนี้แหละนะคะ ท่านอุปทูตก็เอากับเขานะคะท่าน นี่แหละครับ

กันในช่วงสงกราน นี่เขาจริงจังกันมากเลยนะคุณดูสิถ่ายเป็นคลิปอะคุณดู ทำจริงจังอะโอ้โห สิโอ้โห เรียกได้ว่าแบบ enjoy มากๆกับเทศกาลสงกรานต์บ้าน
เรานะยังมีอีกที่หนึ่งที่หนึ่งปิดท้ายกันที่เดนมาร์กแล้วกัน

เป็นทีเซอร์หนังตัวใหม่ ใช่ ระทึกเชียวนะสุดท้ายก็มาต่อสู้สาดน้ำในประเพณี
Water Festival บ้านเรานั่นเองแม่สนุกสนานคึกคักกันไป

เป็นคนไทยคนต่างชาติก็คึกคักกันไปนะคะ
ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยก็ I love เมืองไทย I like สงกรานต์ ถูกต้องแล้วคือประเพณีส
กรานในบ้านเราเนี่ยโด่งดังมากนะต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีเล่นน้ำสงกราน